พอดูจากตัวเลขที่ทางสบครายงานมาต่อเนื่อง
หลายคนบอกว่าค่อนข้างจะพึงพอใจ
เพราะว่าตัวเลขผู้ป่วยอย่างล่าสุดเนี่ย
ถือว่าน้อยที่สุดในรอบสามสิบกว่าวันนะ

ไม่มีผู้เสียชีวิตต่อเนื่องมาสามวันแล้ว
ตัวเลขที่ค่อนข้างน่าพึงพอใจแบบนี้
เกิดคำถามแน่นอนว่าจะมีการผ่อนปลน

ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยบอกว่าตอนนี้

มีการกำหนดเงื่อนไขเอาไว้หลักเนี่ยห้าข้อ
ก็จะเสนอต่อที่ประชุมของสบค.
ข้อนี้หมายความว่าถ้าหากว่าในที่ประชุม
ตั้งใจที่จะมีการผ่อนปลนมาตรการบางอย่าง
เงื่อนไขห้าข้อนี้กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าขอ
ขอว่ายังคงอยู่แล้วก็อยากจะให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด

นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีการประชุมแนวทาง
การผ่อนปลนมาตรการต่างในบ้านเรา
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เป็นประธานในการประชุมประชุมร่วมกับที่ปรึกษาด้านวิชาการ
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างค่ะ
ที่จะเสนอต่อสบคนะคะมีเงื่อนไขห้าข้อหลักแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะมีการผ่อนปลนอะไรก็ตาม
ขอเถอะยังปฏิบัติต่อได้ไหม
คือยังต้องเข้มข้นมาตรการตรวจคัดกรองผู้เดินทางเข้าประเทศ
การกักตัว สิบสี่ วันทุกจังหวัดต้องมีระบบค้นหาผู้ติดเชื้อในกลุ่มเสี่ยง เงื่อนไข
ที่ยังอยากให้คงอยู่นะคะคนไทยต้องร่วมกันสร้างข้อตกลงว่า
จะปฏิบัติอย่างถูกสุขลักษณะเช่นใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคม
ดการชุมนุมรวมตัวกันเยอะป้องกันการพบผู้ป่วยรายใหม่
ภาคธุรกิจถ้าอยากจะเปิดกิจการนะถ้าเป็นภาคธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง
ยังไม่อยากจะให้อนุญาตค่ะ อยากให้ปรับมาตรการเพื่อลดความเสี่ยงลดความหนาแน่น
เพื่อรองรับผู้เข้าใช้บริการนะคะเช่น การร้องเชียร์การมีกิจกรรมที่แบบคนมารวมตัวกันเย
เยอะแล้วต้องมีการตะโกนเหมือนในสนามมวยการเล่นกีฬาการเชียร์อะไรแบบเนี้ย
น้ำลงน้ำลายนะอยู่ใกล้กันเหงื่อเยอะอันนี้ค่ะมันเป็นพื้นที่ที่ถือว่าเสี่ยง
ยังไม่อยากจะให้มีการผ่อนคลาย ตัวอย่างกิจการที่มีความเสี่ยงต่ำเช่นสวนสาธารณะ
อนุญาตให้เดินเล่นออกกำลังกายแต่ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเข้าไปจับกลุ่มกัน
ทำกิจกรรมอะไรกันในสวนสาธารณะ กิจการที่มีความเสี่ยงกลางก็อาจจะทยอยเปิดได้นะคะ
อันนี้ข้อเสนอของทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะเช่นร้านตัดผมร้านอาหารห้างสรรพสินค้า
อันนี้ถือว่ามีความเสี่ยงกลางเปิดได้แต่ต้องไม่จัดโปรโมชั่นหน้าที่ทอง
ลดแลกแจกแถมคนก็จะมารวมตัวกันเยอะหน้าที่ท่องหนึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้ ไม่ควรนะคะ
กิจการบางอย่างที่ถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากยังต้องหยุดยาวเสนอว่ายังต้องหยุดยาวค่ะ
บาร์ผับสถานบันเทิงคาราโอเกะสถานบริการทางเพศสนามพนันบ่อน
ถ้าในอนาคตจำเป็นต้องปิดก็จะไม่ทำแบบครอบจักรวาลจะสั่งปิดเฉพาะจุดที่มีปัญหา
เช่นพื้นที่บางจังหวัดบางเขตที่มีผู้ป่วยเยอะอะไรแบบนี้นะคะ
เงื่อนไขข้อที่สี่ การสร้างระยะห่างในพื้นที่เป็นหน้าที่ของภาคธุรกิจค่ะ
ที่ต้องคำนวณพื้นที่ว่าควรจะเว้นระยะห่างอย่างไรสำหรับการรองรับผู้เข้าใช้บริการ
เงื่อนไขที่ห้าก็คือประเทศไทยต้องเฝ้าระวังการแพร่เชื้อแบบเรียลไทม์
ในระดับประเทศระดับจังหวัดและระดับอำเภอหรือว่าระดับท้องถิ่นนะคะ
อันนี้คือเงื่อนไขห้าข้อที่จะเสนอต่อที่ประชุมสบคนะคะ
ถ้าจะผ่อนปลนให้เปิดอะไรก็ตามห้าข้อนี้ขอให้คงเอาไว้
เพราะว่ามาตรการในการล็อกดาวน์หรือว่าปิดกิจการต่างที่ปิดอยู่ในขณะนี้เนี่ย
มันจะสิ้นสุดสามสิบเมษายนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้ากระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าตัวเลขต่างๆก็ดีขึ้นน่าจะผ่อนคลายกันได้บ้างเนี่ยท่านที่มีกิจการห้างร้านมี
สินค้าท่านก็ต้องคิดเตรียมล่วงหน้าไว้แล้วในเวลาที่เหลืออีกประมาณสิบวันเนี่ย

เราจะจัดแบบไหนให้คนเข้าไปซื้อแบบไหนอะไรยังไง
ถูกต้องค่ะทีนี้ค่ะก็มีข้อเสนอแนะนะคะ
จากในแพทย์ธีระวรธนารัฐคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ได้โพสต์จดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีค่ะ คุณหมอบอกว่า
ถ้าคลายล็อกเร็วเกินไปมีความเสี่ยงสูงนะคะ
เพราะว่าถ้าหากระบาดระลอกสองการกลับมาควบคุมใหม่
จะยากขึ้นเป็นทวีคูณจนอาจจะยากที่จะควบคุม
ซึ่งมีบทเรียนจากสิงคโปร์และญี่ปุ่น
ดังนั้นการที่ไทยสามารถฉุดกราฟการระบาดจาก สามสิบสอง
ลงมาสู่ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนในตอนนี้
เพราะว่ารัฐบาลตัดสินใจถูกต้องแล้วในการดำเนินมาตรการอย่างเข้มข้น
ส่วนในแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยคุณหมอก็โพสต์เฟซบุ๊คค่ะ
บอกว่าการเปิดประเทศเปิดเมืองและขยายกิจกรรมต่าง
ควรจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป
เริ่มจากเปิดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่ำมาก
และทุกคนยังต้องคำนึงถึงกฎเกณฑ์ต่าง
เราต้องต่อสู้อีกยาวนานบนความสมดุล
กว่าจะมีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันโรคนะคะ
ซึ่งเรื่องของวัคซีนคุณหมอหลายท่านก็บอกเลยว่า
อย่างเร็วนะกว่าจะมีวัคซีนก็คือหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่ง
ดังนั้นหมายความว่าเรายังต้องร่วมมือกัน
แล้วก็สู้กับโควิดสิบเก้าไปอีกระยะเวลาประมาณนึงเลย
ดังนั้นถ้าจะผ่อนปลนอะไรต่างเนี่ย
ก็ต้องดูว่าเสียงมากเสียงน้อยยังไง